เป็นคิมมา ในคอมเมนต์มันมีชื่อคิมเข้าไปเกี่ยวด้วย อ๋อเหรอ ไม่น่าใช่หรอกมั้งคะ

เดี๋ยวนะ

ยังไม่ได้เจออะไรใครเลยอะ
ง

คือพาดหัวข่าวว่าเป็นคิมเบอร์รี่อย่างนี้เลยเหรอ?
เป็นอักษร เป็นอักษรย่อ
คอควายเหรอ นางเอกสายแบ๊ว
ก็เลยตีความไปว่า นางเอกแบ๊วเยอะแยะไป
รู้สึกไงพอตีความเป็นเราแล้วเรารู้สึกว่าโดนอีกแล้ว
เออก็ขอบคุณที่นึกถึงนะแต่ว่าไม่ต้องมโนเขียนเองดีกว่า
เพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้นจริงค่ะแล้วก็คงไม่น่าจะใช่คิมจริงหรอกค่ะ

ใช่ค่ะ
ไม่มีไม่มีแน่นอนนะคะไม่มีแน่นอน
นั้นมีเหตุการณ์อะไรเข้าใจผิดหรือเปล่าคนเลยโยงว่าเป็นงาน
ไม่มีเลยไม่มีเลยทำงานแบบโฟล์มากเลยค่ะไปออกอีเวนต์ปก
ติเลยค่ะ
ซีเรียสค่ะแต่ตอนนี้กำลังแบบว่าเอ๊ะอะไรอะ กำลังงงอยู่ค่ะ
ซึ่งเราก็รู้จักกันอยู่แล้วค่ะ ไม่ได้มีอะไร ไม่มีเหตุการณ์เข้าใจผิดแบบว่าเราไม่เคยมีปัญหาใครเนาะเลยตอนเวลาจะไปงานทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลย
คิมกลัวคนเห็นข่าวแล้วเขาตีเข้าใจผิดไปตามนั้นมาแล้วก็ตัดสินเอง
พี่เขียนแบบว่าแก้ให้ดีกว่า
เพราะว่าไม่น่าใช่ค่ะ

มีอะไรจะฝากถึงพวกคอมเมนต์ที่เขา

มันน่าจะเป็นเรื่องที่
เขาคงคิดถึงเราในหน้าหนังสือพิมพ์หรือเปล่า

อย่าเขียนกันถึงแบบนี้เลยค่ะ
เราก็เจออะไรหนักพอแล้ว

คือทุกคนน่าจะรู้จักนิสัยคิมดีอยู่แล้วค่ะ
ก็ฝากถึงคนคอมเมนต์ก็ให้

ใช่ค่ะ ก็

พระเก้าองค์ ใช่ค่ะ ถวายพระ หนึ่งปีแล้ว
พี่หมากวันนั้นถ่ายละครนะคะ

เลยมาไม่ได้จริงแล้วก็ตรงพอดีเลยค่ะ
แต่ว่าก็ได้ไปอีกวันหนึ่งก็ได้ชวนพี่หมากไปทำบุญด้วยกันนะคะ

คิมเหรอคะ มันจะมามาไปไปอะค่ะ
ทุกวินาทีเลยค่ะ

ก็พยายามที่จะอยู่เคียงข้างกันให้มากที่สุด
ถามถ่ายกันว่าแบบวันนี้ทำอะไรกินข้าวหรือยังอะไรอย่างนี้
คือคิมว่าครอบครัวแบบแน่นขึ้นจากที่เจอเรื่องอะไรแบบนี้
เพราะว่าเราต่างคนทุกคนคือแตกสลายกันหมด
มันก็เลยแบบเป็นอะไรที่น่าช็อกมากแล้วก็ต้องดูแลกัน

ก็ถือว่าเป็นเสาหลักไหมก็เป็นอีกหนึ่งเสาก็แล้ว

ไปขอพรพระเฉยๆค่ะ

ก็เรื่อยไปค่ะ
เรื่องงานเรื่องแบบขอให้มีความสุขอะไรอย่างนี้
ใช่ หรือว่าเราไปศึกษามันได้ยินมา

เราก็รู้สึกว่ามันก็โอเค

ไม่เลย ความรักดีอยู่แล้วไม่ต้องขอเลย

จริงก็ขอแบบภาพรวมค่ะ

อ๋อ ทำไมพี่หม่ำไม่ไปด้วย ไป
พี่หมากทำงานนะคะพี่หมากทำงาน

อะไรจะหลุดไขมันนะหลุด เขินไหมเหรอ
และเริ่มโตแล้ว
พี่หมากรู้ไหมเนี่ย ฮะ พี่หมากรู้ ไม่พี่หมากไม่ว่าอะไร

จริงของเรา limit แค่นี้หรือได้อีก

มันดูต้อง save อะไรเป็นพิเศษไหม

หรือว่ามีเหรอ นะคะ ไม่มี

มาได้ โอเค ค่ะ ได้นะ โอเค มีของ ดูไทยรัฐทีวี
เปิดช่อง สามสิบสอง